ของแก๊งมอเตอร์ไซค์สองแก๊งนะคะ

แล้วปรากฏว่ามีคันหนึ่งที่ประลองความเร็วอยู่เนี่ยไปชนกับรถกระบะ
ก็เสียหลักล้มลงคันที่วิ่งตามมาก็ทับเพื่อน
เสียชีวิตนะคะคนที่เสียหลักล้มลงเสียชีวิต
ทั้งแก๊งเนี่ยค่ะก็หนีความผิดด้วยการยกรถคันที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย
ขึ้นรถกระบะหลบหนีไปทั้งแก๊งให้เพื่อนนอนเสียชีวิตอยู่บนถนนค่ะ
นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนถนนบางนาตราดนะหรือถนนเทพรัฐขาออกช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบ
กลุ่มมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถกระบะบรรทุกมอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วก็ขี่แข่งกัน
มีมอเตอร์ไซค์ห้าคันนะคะก็แข่งกันไป
คู่แรกถูกปล่อยไปอีกไม่กี่วินาทีคันหนึ่งก็เสียหลัก
ชนท้ายรถกระบะคนขี่ถลายไปกับพื้นถนนค่ะ
แล้วคันที่ขี่มาตามมาก็ทับเหยียบไปเต็ม
เพื่อนในแก๊งก็เข้าไปปรากฏว่าคนขี่เสียชีวิตแล้ว
ตำรวจมาเนี่ยไม่เจอหลักฐานอะไรเพราะถูกเก็บไปหมดแล้วเหลือแต่ศพอย่างเดียวนะคะ
ของผู้เสียชีวิตมาแสดงตัวค่ะว่าผู้ตายก็คือนายสุริเยนกุมวาปีอายุยี่สิบแปดปีเขาเป็นนักแข่งรถมอเตอร์ไซค์เพิ่งจะได้รางวัลชนะเลิศ
มาจากสนามแข่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะ คือพ่อแม่บอกว่าเพิ่งมาทราบเรื่อง
ว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุตอนตีสามยิ่งตกใจยิ่งเสียใจนะคะ
เมื่อรู้ว่าเสียชีวิตจากการแข่งรถบนทางสาธารณะ
คือพ่อแม่บอกว่า ลูกชื่นชอบแข่งรถแต่เขาแข่งในสนามเท่านั้น
ออกมาแข่งครั้งนี้ น่าจะมีเพื่อนหรือไม่ก็ใครว่าจ้างให้มาแข่งค่ะ
ตำรวจสพบางเสาทงตอนนี้ก็ออกหาเบาะแสนะคะ
จนตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าเป็นแก๊งซิ่งสองกลุ่มนัดมาแข่งกัน
ผู้ตายเนี่ยเป็นนักแข่งขาใหญ่ย่านบางเมืองและสำโรงในสมุทรปราการ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นแก๊งซิ่งต่างถิ่น
แล้วก็คือนอกจากผู้เสียชีวิตหนึ่งแล้วยังมีผู้บาดเจ็บอีกสองคนนะคะ
ที่ตำรวจทราบมาเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่ร่วมแข่งด้วยกันนั่นแหละ
เมื่อช่วงเช้าตำรวจก็ตามตัวนะคะแล้วก็ตรวจยึดรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้แข่งได้แล้วสองคันจากทั้งหมดสี่คัน
ก็คือคันที่ผู้ตายขี่แข่งขันจนไปชนท้ายรถกระบะของชาวบ้านนี่แหละค่ะ
แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นเดียวกันในสภาพแต่งซิ่งใช้สำหรับประลองความเร็วเท่านั้น
เป็นคันที่แข่งกันมากับผู้ตายก็ตามตรวจยึดมาได้เช่นกันนะคะ
แล้วก็ยึดรถกระบะสี่ประตูซึ่งเป็นคันที่ใช้บรรทุกรถมอเตอร์ไซค์มาแข่ง
เป็นคันเดียวกับที่ใช้บรรทุกรถคันที่ประสบอุบัติเหตุยกขึ้นมาแล้วก็ออกไปจากจุดเกิดเหตุเพื่อทำลายหลักฐานคือคันนี้
พอรถชนแล้วก็ยกมอเตอร์ไซคันที่ที่ล้มขึ้นรถคันนี้แล้วก็หลบหนีไปนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมแข่งนักแข่งผู้จัดการแล้วก็กองเชียร์
ซึ่งตำรวจบอกว่ารู้ตัวหมดแล้วนะคะ
จะออกหมายเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันจัดแข่งขันในทางสาธารณะค่ะ
แล้วก็จะต้องมาตรวจสอบดูเป็นรายบุคคลที่เกี่ยวข้องเลยว่าเข้าองค์ประกอบความผิดอะไรบ้าง
อย่างเช่นเรื่องของการยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถแล้วหลบหนีไป
อันนี้ก็อาจจะเข้าข่ายทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ถนนบางนาตราดค่ะ